คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะตำรวจเนี่ยเหนื่อยนะ
เวลาไปทำงานแต่ละทีไปจับโจรจับขโมย
เพราะว่าแต่ละคนมาหลายรูปแบบมีโจรสาวคนนึงค่ะ
เขาก็ทำกับเพื่อนนะไปขโมยของมา
ทีนี้ตำรวจเขาก็สืบสาวจนเจอตัวก็มาค้นบ้าน
ปรากฏว่าโจรรายนี้ผู้หญิงนะคะคว้ากันไกลมาแล้วจี้คอตัวเองแบบนี้เลย
ไม่ยอมให้ค้น ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไง อ๋อ
เพราะว่ากันไกลก็เจาะคอก็พยายามบอกให้ใจเย็น
ผู้หญิงก็โวยวายแถมออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
แล้วปีนฝ้าเพดานขึ้นไป

จริงๆนะ ใจเย็น ก็หนูให้คนแล้วจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ขอดู ก็ยังไม่จบเลย มันยังไม่จบ

ลงวางลง ไม่ เอาจริงๆเลย เห็นสามศพในบ้านหนูไหมพี่เห็นสามศพในบ้าน
ก็ให้ความร่วมมือสิ คนยังไม่หมดก็ให้เขาดูหน่อย ก็หนูให้ความร่วมมือแล้วพี่จะเอาอะไรอีก
นี่ค่ะ ดุดันเหลือเกิน

ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยคือนางสาวเกรดทิพย์ทะไลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปนะคะ
เอากันไกลเนี่ยจี้หลังคอตัวเองเนี่ยบาง

เธอก็โวยวายแล้วก็ขู่จะฆ่าตัวตายไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภบ้านฉางที่เข้ามาค้นในห้องนอน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพบ้านฉางนำ
ถับสามสามเก้าในหมู่บ้านสายลมเย็นเนินกระปรอกที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองมาค้น

อกที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองมาค้น
เพราะว่าผู้เสียหายเขาไปแจ้งความมาค่ะว่านางสาวเกรดทิพย์คนนี้ไปตระเวนลักทรัพย์ในหมู่บ้าน
ชุดสืบสวนก็นำหมายค้นมาอย่างถูกต้องเลยนะคะแสดงต่อนางสาวเกรดทิพย์
นางสาวเกรดทิพย์ก็เอาของกลางโยนใส่ห้องนอนตัวเองแล้วปิดล็อกประตู
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะขัดขวางเจ้าหน้าที่โวยวายต่างนานาที่บอกเห็นไหมเห็นสามศพในบ้านหนูไหม
ตำรวจก็ไม่มั่นใจนะว่า ศพใครอะศพใคร
เออก็โวยวายแล้วก็ถ่ายภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนที่นำหมายค้นมาแสดงด้วย
ไม่ยอมเปิดให้เข้าห้องบอกไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้

ไม่มีไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่ประสานช่างกุญแจเลยจ้ะ
มาเอาช่างมางัดประตูเข้าไปตรวจเลย
ระหว่างรอช่างเดินทางมาถึงนางสาวเกรดทิพย์เห็นท่าไม่ดีเลยบอก
ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องนอนอะค่ะ
ข้ามไปเอาของกลางซ่อนซ่อนให้มิดชิดเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูเข้าไปได้เป็นผลสำเร็จนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหาของกลางอยู่คือยังค้นไม่หมดทุกมุมอะนะคะ
เธอคงกลัวเพราะรู้สึกว่ามันจวนตัวขึ้นทุกทีแล้วไง
เอากันไกลจี้คอไว้แล้วบอกจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือเพราะไม่ไว้ใจชุดสืบสวน
บอกว่าให้ร้อยตำรวจเอกชัยมณฑลพรมงคลพิทักษ์
รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสพบ้านฉาง

แล้วก็วีดีโอคอลออกมาจากห้องด้วยนะ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วด้วยความมุมานะของเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ที่ฉันนับถือนะคะเนี่ยวีดีโอคอลแบบนี้เลยนะ
สุดท้ายแล้วเธอยอมรับสารภาพจนได้ว่าเป็นคนดูต้นทางให้เพื่อนไปขโมยของ
ตามที่ถูกแจ้งมาจริงๆแล้วก็เคยถูกดำเนินคดีร่วมกับพวกในคดีลักทรัพย์ทองที่สภ.เมืองระยองด้วย
ซึ่งเธออยู่ระหว่างควบคุมความประพฤติแล้วก็มาทำผิดแบบเดิมซ้ำสองอีกค่ะ
ของกลางที่ได้เนี่ยตำรวจเขาก็ค้นเจอนะคะถึงแม้จะเอาไปซ่อน
ก็ได้มาหลายรายการเหมือนกันก็เอาไปสพบ้านฉางติดต่อผู้เสียหายให้เดินทางมาดูของกลาง
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ดำเนินคดีกับนางสาวเกรดทิพย์ต่อไป
สุดท้ายไม่รอดเนี่ยค่ะของกลางเต็มไปหมดเลย